นี้ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของสุนัขนะครับ
เรื่องแรกเนี่ยก็คือสุนัขจรจัดบริเวณแฟลตตำรวจลาดยาวนะครับ
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
ก็ลงมาดูเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็บอกว่าจะต้องจัดการให้เรียบร้อย
ว่าใครจะดูแลใครจะรับผิดชอบอย่างไร

เป็นคดีที่อาจจะทำให้คนรักสุนัข
ประชาชนคุณผู้ชมทั่วไปนั้น
กำลังรอคอยว่าตกลงแล้วจะมีข้อสรุป

นั่นก็คือกรณีที่มีพ่อค้าขายข้าวมันไก่ครับ
ใช้มีดใช้เหล็กไปตีไปทำร้าย
สุดท้ายสุนัขชื่อว่าเจ้าขาวตายเลยนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ในวันนี้ครับนายอานนท์เมฆสรร

คนที่ทำร้ายสุนัขจนตายเนี่ยนะครับ
เข้ามอบตัวกับตำรวจนครบานหัวหมาก

แล้วก็ใช้มีดแทงซ้ำจนสุนัขตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยรามคำแหง หกสิบทับสอง
เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาครับ
นายอานนท์รับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง

สุนัขเนี่ยกัดลูกชายอายุเจ็ดขวบจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะที่นายนัชวินอ่อนละมัยพนักงานรักษาความปลอดภัย
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าถึงวินาทีที่นายอานนท์นั้น
เข้ามาทำร้ายสุนัขจรจัด

โดยตนเองก็รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถจะช่วยเจ้าขาวได้นะครับ
เดินเข้ามาเขาถามว่าหมาตัวนี้ฆ่าได้ไหม
ผมก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินห่างเขา
ความที่ว่าเขาถือไม้กระบองอยู่ไม่รู้ว่าเขาจะเหวี่ยงมาหาเราตอนไหนใช่ไหม

ผมบอกว่าพี่บ้านเมืองเขามีกฎหมายนะถ้าพี่ฆ่ามัน

มีลูกมีเมียแล้วผมสอนอะไรเขาไม่ได้หรอกก็พูดแค่นั้น
อารมณ์ตอนของผู้ชายคนนั้นเขาเป็นยังไงครับ
อารมณ์ตอนนั้นเหรอครับ มันเหมือนคนคุ้มคั่งอะพี่
มันทำให้ผมแบบว่าในใจลึกผมรู้สึกกลัวเดือดดานขึ้นมาในใจเลย
ก็คือว่าไม่อยากจะเข้าใกล้เขาเลยอะพี่
ตำรวจได้แจ้งข้อหากับนายอานนท์สามข้อหานะครับ
ก็คือทารุณต่อสัตว์ตามพรบป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
ก็คือพกอาวุธไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร
และอีกหนึ่งข้อหาก็คือทำให้เสียทรัพย์นะครับ

ก็คือกรณีที่ผูกพันไปถึงเรื่องของแฟลต์ตำรวจลาดยาวนะครับ
ก่อนหน้านี้ล่าสุดครับพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พร้อมนำนายยุทธศักดิ์ธงงามที่ถูกสุนัขกัดบริเวณแฟลต์ตำรวจลาดยาว
เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
แก้ปัญหาสุนัขจรจัดโดยจะมีการประชุมผู้พักอาศัยในแฟลตทั้งหมด
ลงมติว่าจะจัดการกับสุนัขที่อยู่ในแฟลตนี้อย่างไร
ขณะนี้ครับก็อยู่ระหว่างการหาสุนัขที่ทำร้ายคนมาตรวจสอบ

และจะนำเรื่องทั้งหมดเข้าสู่กรรมธิการสัตว์
ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.
เพื่อหาทางแก้ปัญหานี้ต่อไปด้วยนะครับ